แบบนี้มันจะระวังแบบไหน เพราะว่าท่อระบายน้ำที่อยู่ตามริมถนนเนี่ยที่เราเห็นกันโดยทั่วไปอยู่ดีมันก็ระเบิดพุ่งขึ้นมา แล้วระเบิดเนี่ยเสียงดังสนั่นพุ่งขึ้นไปลอยไปในอากาศสูงหลัก ห้า เมตร ตกลงมากระแทกรถเสียหายคุณผู้ชม มันมีความคืบหน้าด้วยนะคะ เรื่องนี้ว่าตกลงแล้วมันเกิดจากอะไรกันแน่ พาย้อนกลับไป
ดูคลิปต้นเหตุการณ์ก่อนค่ะ โอ้โหคุณผู้ชมรถที่ขับผ่านไปผ่านมาจังหวะนี้เนี่ยอะลองดูอีกที
ลองดูนะคะอีกทีนึงแล้วมันจะมีมอเตอร์ไซค์มีรถยนต์
เนี่ย ดีนะเอาจริงๆ เพราะดีที่ไอตัวฝาท่อไม่ได้กระเด็นไปโดนคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ตรงนั้นครับ
หรือรถยนต์ที่ผ่านไปผ่านมามันลอยขึ้นไป
แล้วกระเด็นแล้วคือตกลงมาก็กระเด็นไปโดนรถที่จอดอยู่ข้างทางริมถนน
เหตุการณ์นี้ทำเอาผู้คนที่อยู่แถวนั้นเนี่ยตื่นตกใจกันหมดนะคะ
คือไอ้ฝาท่อคุณผู้ชมน้ำหนักเนี่ยเขาบอกว่า
โอ้โหเป็นร้อยกิโลกรัมเลย
เกิดขึ้นบ่ายเมื่อวานนี้ที่บริเวณหน้าปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งนะคะ
ที่ตำบลนาเกลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี
นี่คือร่องรอยของความเสียหายที่เกิดขึ้น
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบ
กลายเป็นว่าไม่ได้เกิดที่จุดเดียวแต่มีมากถึงแปดจุด

ฝาท่อกระเด็นใส่รถที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยเสียหายหลายคันนะคะ
มีรถเก๋งคันนึงเนี่ยเขาบอกว่าล้อไปตกหลุมหลังจากฝาท่อระเบิดด้วยนะ
อันนี้นี่สภาพนี้เลยรถเก๋งคันนี้
ส่วนรถที่อยู่แถวนั้นเนี่ยมีรถเอ่อเป็นรถเข็นขายของก็โดนด้วยนะคะ

อย่างที่บอกชาวบ้านตื่นตกใจกันหมดเกิดมาก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้
วันนี้รองนายกเมืองพัทยาค่ะคุณมาโนชหนองใหญ่
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุกับเจ้าหน้าที่
ตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงว่ามันเกิดจากอะไร
และเดี๋ยวจะมีการเตรียมซ่อมแซมฝาท่อ
รวมถึงพื้นผิวถนนที่ได้รับความเสียหายด้วย
นายมาโนธบอกแบบนี้นะคะว่าตอนนี้ยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัด
โดยท่อระบายน้ำตรงนี้ใช้งานมานานกว่าสิบปี
ทีนี้เขามีการตรวจสอบไหมคุณผู้ชมลองดู

เราบอกใช่ไหมจุดพิกัดมันอยู่ใกล้กับปั๊มน้ำมัน
ซึ่งแต่ละแห่งเขามีการเชื่อมต่อท่อระบายน้ำ
เลยมีการตั้งข้อสงสัยว่าน่าจะมีการปล่อยทิ้งสารเคมี
อย่างเช่นน้ำมันเครื่องน้ำมันชนิดต่างๆ
แล้วมันอาจจะเกิดกลายเป็นก๊าซบางชนิดค่ะ
ตอนนี้มีเจ้าหน้าที่เข้ามาเก็บตัวอย่างน้ำภายในท่อแล้วนะคะ
ก็จะนำไปตรวจสอบสรุปหาสาเหตุที่แน่ชัดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวรอสรุปสาเหตุนะฮะว่าตกลงแล้วมันคือสาเหตุจากอะไรกันแน่